ใกล้วันแห่งความหวังและเชื่อว่าหลายคนเนี่ยดูตลอดข่าวตอนนี้รอรอคอยมากเรื่องนี้
ก็เลยจะพาไปขอพรไปกราบไหว้กับกุมารสุดฮอตกับชาวบ้านท่าตะโกค่ะ
ไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะชาวบ้านภายในเขตอำเภอท่าตะโกเนี่ย
เขาก็จะเดินทางมาที่นี่เดินทางมาเพื่อจะมากราบไหว้รูปหล่อไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
ที่ตั้งอยู่ที่วัดหนองขานางแห่งนี้ในจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีชาวบ้านที่ศรัทธาเขาเดินทางมากราบไหว้มาขอพร
มาขอโชคขอลาบมาคือขอกันหลายเรื่องแหละค่ะ
แต่ว่าใกล้สิ้นเดือนแบบนี้ก็จะขอเนี่ยค่ะขอโชคขอลาบกันเยอะหน่อย
มาเสี่ยงเซียมซีด้วยเสี่ยงเซียมซีเสร็จก็มีการจุดทูปเสี่ยงทาย
ทูปเสียงไทยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จะไม่ใช่ก้านทูบยาว
บางคนบอกว่าเขาจะนำสิ่งที่อยู่ในใจอยู่ในใจลึกเลย ไปเสี่ยงดวงไป
โชคด้วยการซื้อลอตเตอรี่ก็ดีที่ซื้อแบบถูกกฎหมายไง

เล่าย้อนกันไปนิดนึงรูปหล่อไอ้ไข่องค์นี้นะคะคุณผู้ชม
มีชาวบ้านที่เขาศรัทธาเนี่ยเขานำมาบูชาเอาไว้
นำมาจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะคะ
ซึ่งเป็นออริจินัลไอ้ไข่เลยจ้ะ

เขานำมาเพื่อที่จะให้ชาวบ้านที่ท่าตะโกได้มากราบไหว้
โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลถึงอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเลย
ซึ่งรูปหล่อไอ้ไข่องค์นี้นะคะได้มีพิธีบวงสวงใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วด้วย
แถมมีชาวบ้านเนี่ยได้โชคถูกรางวัลกันไปมากมายนะเขาว่ากันแบบนี้
ชาวบ้านคนนั้นเนี่ยก็เลยมีการนำของมาแก้บนเนี่ยเยอะเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชุดทหารเอ่ยหนังสติ๊กพร้อมกับลูกกระสุนดินปั้น

ว่าวจุลาจักรยานเด็กเล่นรถบังคับอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดทหารกับพวกของเล่นน้ำดงน้ำแดงที่นำมาแก้บนไอ้ไข่
แต่ก็มีหลากหลายเอาจริงพูดจริงนะคนไปบนไอ้ไข่เนี่ย
แล้วแต่เลยนะว่าคุณจะบนบานสารกล่าวว่าจะมาแก้บนด้วยอะไร
บางคนมีวิธีการที่แตกต่างกันรวมไปถึงการจุดประท้งประทัดต่างด้วย
อันนี้ก็แล้วแต่วัดนะว่าบางวัดเขาจะอนุญาตให้คุณจุดประทัดได้หรือเปล่า
ก็ว่ากันไปคือไอ้ไข่เนี่ยดังจริง